ในบ้านเราความคืบหน้าก็มีมาฝากเช่นเดียวกันนะครับมีมาตรการออกมาคร่าวๆแล้วสำหรับการกลับมาแข่งขันฟุตบอลไทยลีกครับ
กำหนดการณวันนี้ก็ยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับคือช่วงเดือนกันยายนสิบสองกันยาแหละครับ
ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลก็มีการร่างมาตรการขั้นต้นครับเพื่อส่งให้การกีฬาแห่งประเทศไทย
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแล้วก็รอรับผลตอบรับก่อนนำมาปฏิบัติจริง
โดยนายพาทิตสุภพงศ์ครับรักษาการเลขาธิการสมาคมก็บอกว่าก่อนหน้านี้
ได้มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เพื่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการ
กำหนดมาตรการในการจัดการแข่งขันไทยลีกเพื่อผสมผสานกับแนวทางจัดการแข่งขัน
ดังนั้นครับหากได้รับฟิตแบ็คจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ก็จะมีการส่งแนวทางเพื่อนำไปเตรียมการแล้วก็ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันทุกสโมสร
และอาจมีบางมาตรการที่สโมสรนั้นจะต้องเตรียมการล่วงหน้าด้วยครับ
ตรงนี้ต้องรอให้คณะนี้นะครับทำการ มีกระบวนการในการร่างขึ้นมาก่อนนะครับ
สิ่งที่ทำไหมพอหรือยังนะครับเพราะตรงนี้เราก็ต้องไปบังคับใช้กับทุกสโมสรให้เท่าเทียมกัน
ทุกสนามต้องมีมาตรฐานที่เท่าเทียมกันมากที่สุดครับ
ก่อนจะกลับมาฝึกซ้อมเจ็ดวันนะครับก็ควรมีการจัดให้ตรวจหาเชื้อ
เพื่อขอใบรับรองแพทย์แล้วก็ก่อนจะกลับมาซ้อมนะครับ หนึ่งถึงสอง วัน
ควรทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นที่และอุปกรณ์การฝึกซ้อม
เตรียมเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยแล้วก็ถุงมืออนามัยครับ
ไปดูเรื่องของการเสริมทัพนักเตะหลังจากที่ท่าเรือได้อดิษรพรมรักครับ
ประกันหลังที่ย้ายจากเมืองทองมาอยู่กับทีม ได้เสื้อหมายเลขยี่สิบครับ
ซึ่งเหตุผลของการสวมเสื้อหมายเลขนี้เก่งก็บอกนะครับว่าเนื่องจากปีนี้
เป็นปี สองศูนย์สองศูนย์ ซึ่งถือเป็นปีเปิดตัวของเขากับทีมสิงห์เจ้าท่า
อดีศรนะครับสวมเสื้อหมายเลขห้ากับต้นสังกัดเดิมคือเมืองทอง
ก่อนจะมาสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบให้กับการท่าเรือ
ส่วนหมายเลขห้าของการท่าเรือมีผู้ใช้ไปแล้ว